ทีนี้จากการซักซ้อมแผนปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้สูญหายทั้ง สิบสาม ชีวิต
เพื่อเตรียมความพร้อมให้แต่ละส่วนทราบหน้าที่ของตัวเอง
แล้วก็ส่งทั้งสิบสามชีวิตไปปฐมพยาบาลหรือรักษาได้อย่างทันท่วงที
ขั้นตอนเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
ซักซ้อมแผนเคลื่อนย้ายทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั้น

เจ้าหน้าที่จะเคลื่อนย้ายผู้สูญหายด้วยเปรย์สนามออกทีละคน
จากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการฉุกเฉินกระทรวงสาธารณสุข

จะเข้าไปตรวจสอบอาการเบื้องต้น
ของผู้ประสบเหตุทั้ง สิบสาม คน
ก่อนประถมพยาบาลปิดสำลีที่ตา
เพื่อให้ดวงตาปรับสภาพสำหรับรับแสง
เนื่องจากผู้ประสบเหตุอยู่ในที่มืดสนิทมาแล้วหลายวัน

ลำเลียงขึ้นรถพยาบาลที่จัดเตรียมไว้ทั้งหมด สิบสาม คัน
โดยรถหนึ่งคันจะใช้เคลื่อนย้ายผู้ประสบเหตุหนึ่งคน
ภายในรถจะมีแพทย์จากกระทรวงสาธารณสุข ตำรวจและทหารคอยดูแล
นอกจากนี้ยังมีพยาบาลและผู้ช่วยประจำรถปฏิบัติการตรงจุดนี้
ตั้งแต่การเคลื่อนย้ายผู้ประสบเหตุจากปากถ้ำจนขึ้นรถพยาบาล
ใช้เวลาประมาณ สิบ นาที โดยรถพยาบาลจะขับไปตามเส้นทางที่กำหนด
ซึ่งขณะทำการเคลื่อนย้ายนั้นจะทำการปิดการจราจรชั่วคราว
กันรถที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่เพื่อให้ผู้ประสบเหตุ
ถูกนำตัวส่งไปยังจุดคัดกรองผู้ป่วยได้โดยเร็ว
ซึ่งการเดินทางในขั้นตอนนี้ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาที
จริงแล้วเราทดสอบเมื่อเช้านี้ทดสอบทุกกระบวนการ
ตั้งแต่การนำออกจากถ้ำนะครับการส่งจากนำออกจากถ้ำมาแล้ว
ขึ้นออกมาปากถ้ำอย่างไรส่งเข้า รถพยาบาลได้อย่างไรนะครับ
แล้วก็มีการสแกนการตรวจการคัดกรองว่าผู้เจ็บ
แต่ละระดับของการที่เจ็บป่วยเป็นอย่างไรนะครับ
จนถึงกระทั่งการคัดกรองเสร็จแล้วเราจะตัดสินใจส่งการเจ็บป่วย
ระดับนั้นที่หมอตัดสินใจว่าจะส่ง ผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลใด
ในระดับของเลเวลใดนะครับซึ่งเรามีเตรียมความพร้อมไว้
เกือบจะทุกโรงพยาบาลในรอบนี้นะครับตั้งแต่แม่สายไปแม่จันทร์
เชียงรายประชานุเคราะห์จนถึงโรงพยาบาลที่กรุงเทพ
หลายโรงพยาบาลที่ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติภารกิจนี้
เมื่อถึงจุดคัดกรองหรือเต็นต์พยาบาลแล้ว
จะตรวจประเมินอาการโดยแบ่งเป็นสามระดับ
คือเขียวเหลืองแดงตามระดับอาการ
หากพบว่ารายใดได้รับบาดเจ็บสาหัสหรืออาการหนัก
ก็จะนำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
เฮลีคอปเตอร์ที่จอดรออยู่บริเวณลานจอด
โดยจะใช้เวลาเคลื่อนย้ายจากเต็นท์
ไปยังสนามจอดเฮลีคอปเตอร์ประมาณ สิบ นาที
และใช้เวลาอีกประมาณ สิบห้า นาที
เฮลิคอปเตอร์จะบินถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ส่วนรายใดที่อาการไม่รุนแรง
ก็จะตรวจร่างกายเพื่อประเมินความพร้อม
ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ก่อนอนุญาตให้กลับบ้านได้